มาดูเรื่องนี้ค่ะมีหญิงสาวรายนึงเขาโพสต์เตือนภัยเอาไว้ค่ะ
บอกว่าเพื่อนสาวเขาเป็นพริตตี้นะคะ
แล้วเขาก็ไปทำงานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวทองหล่อ
เขาก็เหมือนกับชงเหล้าให้ลูกค้าเวลาไปเที่ยวอะไรแบบนี้
แล้วพอเขาทำงานเสร็จเขารู้สึกว่าเมามาก

เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่คอนโดมิเนียมเพื่อน
ระหว่างทางโอ้โหเหมือนจะอ้วกตลอดเวลาจนขึ้นห้องไม่ได้
ต้องให้เพื่อนมารับที่ด้านหน้าคอนโด
แล้วก็เหมือนแบบตัวร้อนร้อนวูบไปทั้งตัว
อยากจะถอดเสื้อผ้าออกตื่นมาก็หายใจไม่ออก

เขาเลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเขาถูกหยอดยาถูกมอมยาหรือเปล่า
เขาใช้คำว่าเป็นยาเสียสาว
ทำให้เขาเหมือนกับรู้สึกร้อนวูบวาบเหมือนกับเกิดอารมณ์ทางเพศด้วยนะ
แล้วก็จะ อ้วกใจสั่นอะไรแบบนี้ครับ
คือถ้าช่วงเวลานั้นอยู่กับพวกมิจฉาชีพ
อยู่กับพวกผู้ชายที่ฉวยโอกาสอะไรพวกนี้เนี่ย
อยู่ในสภาพที่จะดูแลป้องกันตัวเองได้
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็มีโอกาสได้ไปสอบถามพูดคุย
กับหญิงสาวผู้เสียหายคนนี้นะคะอายุยี่สิบแปดค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
เขาก็ทำมาประมาณสองสามปีแล้ว
วันเกิดเหตุก็ไปทำงานที่ร้านแห่งหนึ่งแถวทองหล่อ
เขาก็ทำหน้าที่เติมเหล้าให้กับแขกที่ไปดื่มในร้าน
ปกติก็ทำงานแบบนี้เดือนละ เจ็ดถึงแปด วัน
ช่วงเกิดเหตุก็ชงเหล้าให้กับลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ
เป็นผู้ชายมากันสามสี่คนเป็นชาวเกาหลีนะคะ

เขาก็บอกว่าก็ดื่มเป็นปกติเวลาทำงานลักษณะแบบนี้เขาก็จะดื่มไปด้วย
แต่พอร้านเลิกค่ะเธอบอกว่าเธอเมามาก
เรียกแท็กซี่ไปส่งที่คอนโดมิเนียมของเพื่อนแถวแถวรัชดาพิเศษ
ระหว่างทางอาการมาเลยรู้สึกจะอ้วกจะอาเจียน
ก็โทรเรียกเพื่อนให้มารับหน้าคอนโด
แล้วหลังจากนั้นไม่รู้สึกตัวอีกเลย
บอกว่าลงจากแท็กซี่ปุ๊บเธอจำอะไรไม่ได้เลยนะภาพหายอะ
มาอีกทีบ่ายโมงของอีกวันนะคะ
เพื่อนที่ลงไปรับที่คอนโดเล่าให้ฟังว่า
พอเธอลงมาจากรถก็อาเจียนหน้าคอนโดนะคะ
เพื่อนกับรอปภช่วยกันพยุงขึ้นห้อง
ตอนนั้นรู้แค่ว่ารู้สึกร้อนมากเหมือนกับร้อนจากข้างใน
แล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าตัวเธอถอดเสื้อผ้าออก
ไม่รู้สึกตัวนะอันนี้เพื่อนเล่า
เธอเนี่ยถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็พูดว่าร้อนร้อนร้อน
พอตื่นขึ้นมาก็หายใจไม่ออก
จนถึงตอนนี้อาการยังแย่อยู่เลย

เพื่อนก็เลยคาดว่าอาจจะถูกหยอดยามอมยาหรือเปล่า
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจอแบบนี้

จริงแล้วไม่ได้มีใครมาโดนตัวเธอเลยนะ
ก็เลยคาดว่าเป็นการหยอดยาในเครื่องดื่มหรือเปล่า
ครับ
ตอนที่พอเราลงจากแท็กซี่
พอเราลงจากแท็กซี่คือเรากระโดดกอดเพื่อนเราอะไรอย่างนี้

แล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเราอ้วกอ้วกตรงบันได
แล้วก็เพื่อนก็ยามก็พาเข้าลิฟต์
แล้วก็ขึ้นห้องพอเข้าห้องไป
แล้วก็แบบร้องร้องร้อนร้อนแบบวูบวาบไปทั้งตัว
บอกอยากอยากอยากแก้ผ้าแบบอยากแก้ผ้าแบบมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คางแบบร้องแบบ แบบ ความต้องการนะคะเพื่อนบอก
ใช่ เพื่อนบอกว่าแล้วก็ร้องคางคางแบบมีต้องมีความมีความต้องการทางเพศ
แบบร้อนแบบ อยากแก้ผ้าแล้วก็เพื่อนก็จับแก้ผ้าแล้วก็เอาเข้าห้องน้ำอะค่ะ
ก็เป็นอย่างที่ในในภาพค่ะ

แล้วเรามารู้ได้ยังไงว่าเราโดนมอมมอมยาค่ะพี่
มารู้ได้ยังไงโดนมอมยาเพราะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นห้องห้อง ลูกค้าโต๊ะนั้นนะคะ
คือภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นภาพที่เพื่อนของน้องคนนี้เขาถ่ายเอาไว้ในคืนวันเกิดเหตุ

เป็นเพื่อนผู้หญิงเพื่อที่จะเอาไปโพสต์เตือนภัย
แล้วบอกว่ามันมีแก๊งที่ หยอดยามอมยาเป็นยาเสียสาวอะไรพวกนี้เนี่ย
แต่ทีนี้หลายคนก็แบบเอ๊ะมันต้องไปตรวจให้ชัดไหม
เพราะว่าคือลักษณะของการมอมยาพวกนี้เนี่ยมันต้องมีแก๊งที่มันมันหวังผลว่ามันจะจัดการกับเหยื่อคนไหน

ใช่ค่ะแล้วภาพที่เห็นไปในห้องน้ำเนี่ยตัวน้องผู้เสียหายเขาบอกว่าเพื่อนแบบจับอาบน้ำนะราดน้ำอยู่เป็นชั่วโมงนะยังยังไม่หายอะ
หรือก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนที่ประสงค์ร้ายมันอาจจะไม่มีจังหวะที่จะพาน้องออกไปด้วย
น้องก็เลยได้ขึ้นแท็กซี่เพื่อจะกลับบ้านก็เลยโทรหาเพื่อนเพราะว่าตอนนั้นไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาบอกทำงานมาหลายปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะจนถึงตอนนี้น่ะยังใจสั่นอยู่เลย ยังหายใจไม่สะ ครับ
อยู่เลยแต่น้องเขาไม่กล้าแจ้งความขอไปปรึกษากับผู้จัดการร้านก่อนกลัวร้านจะเสียหาย
ถ้าผู้จัดการร้านอนุญาตก็จะแจ้งความตามขั้นตอนของกฎหมายเพราะถือว่าตัวเองตกเป็นผู้เสียหาย
ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าไอ้หยอดยายาเสียสาวยาอะไรที่หยอดลงไปในเครื่องดื่มแล้วจะทำให้เกิดอาการในลักษณะแบบนี้
เขาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้นะเขาบอกว่า ยาที่นิยมใช้ในลักษณะที่ว่าเอามามอมสาวเนี่ย
หลักเป็นยานอนหลับแบบรุนแรง เหยื่อจะเกิดอาการมึนงงแล้วก็หลับไปอันนี้อย่างหนึ่งนะ ครับ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นพวกยาเสพติด ยาอีอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะของการกระตุ้นประสาทหลอนประสาทกินเข้าไปก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้ ครับ
ผลข้างเคียงคล้ายๆแบบนี้จะร้อนวูบวาบหัวใจเต้นแรง นอนไม่หลับกล้ามเนื้อกระตุกแต่ถ้าเยอะ เนี่ยเสี่ยงเสียชีวิตนะ อืม ครับ
หรืออีกชนิดหนึ่งคุณผู้ชม ทิงเจอขาว อันนี้ลักษณะเป็นเกล็ดใสๆมีขายในอินเทอร์เน็ต
ยาชนิดนี้ใช้ผสมพันธุ์ม้าค่ะ รุนแรงมากถึงขั้นไตวายและเสียชีวิตได้
แล้วก็คิดว่าตัวเองถูกมอมยาเนี่ยนะถูกหยอดยาเนี่ยนะต้องรีบไปหาตำรวจ
ต้องรีบไปตรวจเลือดว่ายาที่โดนไปเนี่ยมันคือยาอะไร
เป็นยาเสพติดเป็นยานอนหลับหรือมันเป็นอะไรกันแน่
อย่างน้อยมันก็เพื่อตัวเองด้วยนะจะได้รักษากันได้ทันนะครับ